ทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
แม่บ้านประจำบาน
แม่บ้านประจำบาน
แม่บ้านประจันบาน แม่บ้านประจันบาน แอร์พันธิลาค่ะ สวัสดีค่ะ ปุยฝ้ายณัฐพัฒน์ค่ะ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการที่พร้อมจัดหนักทุกเรื่องที่คุณแม่บ้านควรรู้ค่ะ
พร้อมปราบทุกปัญหาและประจันหน้ากับทุกเรื่องวุ่น
เพื่อให้คุณได้เป็นสุดยอดแม่บ้านตัวจริง โอ้โห สวัสดีวันอังคาร สวัสดีวันอังคารค่ะคุณผู้ชมค่ะวันแห่งความประหยัดของพวกเรา คุณผู้ชมอยู่ทางโน้น
ต้องค่ะและเป็นวันที่สองนะคะ ที่เราเนี่ยย้ายเวลาออกอากาศค่ะ มาเจอ กันบ่ายๆแบบนี้นะคะ ต้องขอบอกเลยนะคะว่าเวลาใหม่ เนื้อหารายการอืมใช่แล้วค่ะ
ก็ใหม่ นะคะประโยชน์ใหม่ๆอัดแน่นแต่พิธีกรยังหน้าเก่าอยู่ค่ะอือหือ
วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปนี่เลยค่ะ
ทำเสื้อทำกระเป๋าให้เก๋ไก่สไลเดอร์
โดยการใช้ซีดีเก่าจากวันวานนี่แหละค่ะมาทำให้เกิดประโยชน์
รับรองว่าสวยชิคพร้อมเด็ดกับคนข้างแน่นอนค่ะ

อ้าว ปุยบอกว่าปุยจะมาเน
รมิตเสื้อเก่าให้กลายเป็นเสื้อตัวใหม่ด้วยซีดีใช่ไหม
นี่ไงฉันกำลังเอาซีดีเนี่ยแปะหลังแกเลย
เวลาแกเดินข้ามถนนตอนกลางคืนเนี่ยรถจะได้ไม่ชนด้วยเนี่ยตรงนี้เลย อ๋อ
จริงว่ะได้ทั้งสวยได้ทั้งปลอดภัยเห็นใช่อีกต่างหากอะเป็น ฮะ เพื่อนเล่นเหรอเนี่ย ฉันไม่ใช่ช้างจะบ้าเหรอเอาออกแก ฉัน ไม่ใช่ช้างไม่ต้องเอามาติดหลังฉัน แหม ไอเดียบรรเจิดนะ ทำไมล่ะ ปุยอ๋อ ก็จะ นึกว่า
จะเนรมิตกลายเป็นช้างไง ไม่ต้อง ถ้าเธอใจเดียว
เจิดขนาดนี้นะวันนี้ฉันขอไม่ชวนเธอทำแบบปกติแล้วกัน
ฉันขอท้าชนเลยวันนี้ ท้าชนการทำ homemade

เตี้ยไม่กลัวอยู่แล้วจ้ะ เตี้ยไม่กลัวว่ะชอบ
ตรงนี้แหละเอางี้ฉันจะทำเสื้อเธอทำกระเป๋าไปละกัน
ได้เลย สำหรับอุปกรณ์มีดังนี้ค่ะ
ของสาวปุยฝ้ายหัวใจหลักอยู่ที่เสื้อเชิ้ต
ส่วนสาวแอร์หัวใจหลักก็คือกระเป๋าคลัชค่ะ
เราจะมาเริ่มทำคุณผู้ชมค่ะแล้วก็อย่างที่บอกอุปกรณ์ก็น้อยนิดมากมาย
นี่จะต้มซุกี้หรือไงจ๊ะเนี่ย ไม่ต้มซุกี้สิเธอ

เราจะเอาซีดีคุณผู้ชมค่ะเอาซีดีนี่นะคะลงไปต้ม ค่ะ
หลายคนสงสัยว่าทำไมต้องต้มซีดีนะคะ
หนึ่งก็คือให้มันตัดง่าย
มันจะอ่อนลงนะคะ แล้วก็ทำให้ตัดแล้วมันไม่มีความรุ่ยอะ
ลงไปตอนน้ำเดือดปุดๆเลยค่ะต้มไปประมาณห้านาที
ขอบอกนิดนึงว่าอย่างอุปกรณ์อย่างเช่นกระทะหรืออะไรก็แล้วแต่อยากให้แยก
กับอันที่เราเอา ไว้ แบบทอดไข่ หรือทำใช่ เพราะว่า บางทีเนี่ย่ เราก็ไม่รู้สารเคมีใช่ไหม ที่ เราไปปรุงอาหารใช
บางทีใครมีกระทะเก่าๆนะคะคุณผู้ชมหวังว่าจะมาเอาดิบเอาดีนะคะ
ประดิษฐ์กระเป๋าหรือทำเสื้อขายเนี่ยเอามาเลยเสียสละ สละมาเลย
มาถึงนาทีที่ห้าคุณผู้ชมค่ะเราต้มแล้วเรียบร้อยอะปิดไฟค่ะ
หลังจากซับให้แห้งแล้วค่ะปุย

นี่ค่ะคุณผู้ชมค่ะเราก็จะมาตัดกันนะคะ
ตัดเป็นรูปสามเหลี่ยมอย่างที่บอกไปมันจะทำให้เข้ามุมได้ง่ายค่ะ
ก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้นี่เอ ง นี่เอง

เราก็จะมาติดนะแอร์ติดกระเป๋าเดี๋ยวไฟก็จะมาติดเสื้อ

แล้วเสื้อที่เอามาใช้ตรงนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะ
สามารถใช้เสื้อเก่าที่เราไม่ใช้แล้ว
หรือว่าเบื่อแล้วค่ะอยากเปลี่ยนแบบใหม่แล้วค่ะ

ค่ะ อีเน่

เสื้อตัวนี้สามารถใส่ไปปาร์ตี้ได้เลยนะคะ
ใครอยากติดตรงไหนเพิ่มเติมก็แล้วแต่ความชอบได้เลยค่ะ

สำหรับงบประมาณในการทำเสื้อเชิ้ตวิบวับ และกระเป๋าคลัชสุดเก๋มีดังนี้ค่ะ
เสื้อเชิ้ตตัวเก่า ฟรี
กระเป๋าใบเก่า ฟรี
แผ่นซีดีเก่า ฟรี
แล้ววันนี้เราก็ได้เสื้อเชิ้ตวิบวับและกระเป๋าคลาสสุดเก๋มาครอบครองในงบประมาณศูนย์บาท
พวกเราก็สวยและรวยมากแบบนี้กันแล้วนะคะ
ช่วงหน้าเราจะพาไปอิ่มท้องกันค่ะแบบราคาประหยัดสุดโต่งเลย
ใช่แล้วค่ะ น้องมิ้นรออยู่นะคะ เดี๋ยวกลับมาพบกันช่วงหน้าค่ะ